ไปดูกันต่อเลยนะครับ เพราะวันนี้ไทยรัฐทีวีจะจำลองด้วยเทคโนโลยีกราฟิก immersive
ให้เห็นกันเลยว่าอาคารไทยยานยนต์มิตซูเนี่ยที่ถล่มลงมาทรุดตัวลงมาในช่วงสายที่ผ่านมานั้นเป็นอย่างไร
คุณผู้ชมครับนับเวลาณขณะนี้เนี่ยเกือบ สิบสอง ชั่วโมงแล้วนะครับ
หลังจากที่เกิดเหตุในช่วงเช้าที่ผ่านมาประมาณสักเก้าโมงถึงสิบโมง
ในพื้นที่ซอยสุขุมวิท แปดสิบเจ็ด วันนี้ครับเราจะไปดูกันว่าสาเหตุหนึ่งที่มีการวิเคราะห์คาดการณ์กันเบื้องต้น
อาจทำให้เกิดอาการซุดตัวของอาคารนั้นเกิดขึ้นมาจากสาเหตุอะไรบ้าง
นี่คือการคาดการณ์ในเบื้องต้นสันนิษฐานโดยประธานสาขาวิศวกรรมโยธาวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะครับ
บอกว่าสาเหตุที่ทำให้อาคารสูง แปด ชั้นไทยยานยนต์มิตซูนั้นมีการทรุดตัวพังถล่มลงมานั้น
อาจจะเกิดจากการเจาะพื้น ซึ่งทำให้โครงสร้างอาคารนั้นก็อาจจะผิดเพี้ยนไป แล้วก็ก่อนหน้านี้บวกกับมีการ
หรือถอนโครงสร้างบางส่วนแต่อาจยังไม่มีแผนรองรับความปลอดภัยที่เข้มงวดด้วยนะครับ
จุดเกิดเหตุครับคุณผู้ชมดังที่เห็นนี้เลยนะครับนี่คือบริเวณเกิดเหตุ
ซึ่งก็ตั้งอยู่ภายในพื้นที่ซอยสุขุมวิท แปดสิบเจ็ด เลขที่ สองสองสองห้า ด้วยกันนะครับ
กล้ๆกันเนี่ยก็จะมีโรงเรียนนานาชาติเวลส์ครับ ช่วงที่เกิดเหตุเมื่อ
เช้านี้ชุลมุนพอสมควรนะครับ โรงเรียนนานาชาติเองก็ต้องพาให้
เด็กนั้นกลับบ้านไปด้วยบางส่วนเพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อ
ชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินเพราะว่ายังเป็นเด็กเล็ก ๆ อยู่เลย เหตุการณ์
ที่เกิดขึ้นครับคุณผู้ชมถ้าหากว่าพาคุณผู้ชมไปดูนะครับ
เราจะพบว่าเหตุการณ์นี้ อาคารเนี่ยเป็นอาคารที่มีความสูงถึง
ชั้นด้วยกันครับ ลักษณะอาคารเป็นแบบนี้เลยนะครับ สูงถึง แปด ชั้น
ด้วยกัน แล้วอาคารนี้นะครับก็มีการรื้อถอนกันมาแล้วก่อนหน้า
นี้เพราะว่าเคยมีการทำเรื่องไปยังสำนักงานเขตพระโขนงครับ
เพื่อขอรื้อถอนปรับโครงสร้างของอาคารต่างๆในครั้งนั้นก็เริ่ม
ต้นปรับเริ่มต้นรื้อถอนมาตั้งแต่วันที่ สอง พฤศจิกายน แต่ว่า
ระหว่างการลื้อถอนผ่านไปประมาณสักสองสัปดาห์ด้วยกันพบว่า
เศษชิ้นส่วนบางส่วนเนี่ยกระเด็นไปถูกประชาชนละแวกแถวนั้นได้รับบาดเจ็บนะครับ
ก็เลยต้องทำเรื่องส่งกลับมายังสำนักงานเขตใหม่สำนัก
สำนักงานเขตบอกแล้วนะครับว่าต้องไปทำแผนการรื้ออาคาร
และระบบความปลอดภัยใหม่มาให้พิจารณาดูซะก่อน
นั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สอง ธันวาคมที่ผ่านมา
แต่ถ้าว่าหลังจากนั้นเองไม่นานนะครับก็เกิดเหตุอาคารทรุดตัวลงมาในช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะครับ
เราไปดูกันต่อครับคุณผู้ชมครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้
ถ้าหากว่าเราไปดูในเนื้อหารายละเอียดแล้วนั้นจะเจออะไรบ้าง

คุณผู้ชมครับถ้าหากว่าเราซูมเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ
เราก็จะพบว่านั่นคือจุดที่เกิดเหตุของอาคารนะครับ
เป็น บริเวณที่มีการเจาะพื้น ในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
โดยหนังสือที่มีการทำเรื่องแล้วก็ส่งไปเนี่ย
คือได้มีการส่งเรื่องไปยังสำนักงานเขตนะครับ
แล้วก็นายสันทองสุขหัวหน้าฝ่ายโยธาสำนักงานเขตพระขนง
ยืนยันว่ายังไม่มีการทำหนังสือมาเสนอใหม่
จนเหตุการณ์นั้นก็เกิดอาการซุดตัวในช่วงวันที่ สิบหก ธันวาคม
ก็คือในช่วงเช้าที่ผ่านมานี้นะครับ
คุณผู้ชมครับพอไปถามคนงานเนี่ยครับนั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะคนงานเล่าว่าในช่วงเช้าที่ผ่านมานั้นนะครับ
ขณะที่กำลังทำงานอยู่ก็พบว่ามีรถแบ็คโฮลเนี่ยสองคัน
ด้วยการที่เข้าไปเจาะพื้นก็คือบริเวณชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นหกครับ
แต่ว่าระหว่างเจาะไปได้สักพักหนึ่งนั้นพบว่า
สลิงเกิดขาดได้ยินเสียงสลิงขาดเลยนะครับ
แล้วก็อาคารชั้นหกนั้นก็พังถล่มลงมา
นั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าครับ
และหลังจากนั้นเองนะครับก็มีการคาดการณ์ในเบื้องต้นนะครับว่า

ก็มีการวิเคราะห์กันเกี่ยวกับสาเหตุของอาคารนี้

ทางด้านของประธานสาขาวิศวกรรมโยธา
การในเบื้องต้นว่าอาจจะเกิดจากการเจาะพื้น
แล้วทำให้เกิดโครงสร้างอาคารที่สั่นคลอนแล้วก็ไม่มั่นคงนะครับ
ดังนั้นเลยทำให้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนี้เกิดขึ้น

มีผู้ที่ติดอยู่ภายในอาคารแล้วก็ผู้เสียชีวิต
ซึ่งภารกิจการเดินหน้าค้นหานั้นยังคงเดินหน้าต่อไป

นี่คือการวิเคราะห์ในเบื้องต้นที่มีการสันนิษฐาน

พรุ่งนี้สิบโมงจะมีการหารือเรื่องนี้ใหม่
แล้วก็คงจะต้องไปดูกันว่าสาเหตุที่แท้จริงนั้น